คุณผู้ชมคะพาไปที่ลำพูนค่ะมีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลศรีวิชัย
ก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับคนรู้จักนั่นแหละ ครับ
แต่ดื่มไปดื่มมามีคนในวงเล่าอืม
คงเมา เมาแล้วเหมือนแบบไปจับหัวแก ครับ
แกยิงปืนขึ้นฟ้าแกอลวาดเลยนะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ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

ไปโดนใครแบบเนี่ย นี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านอาหารในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ
ตำบลศรีวิชัยอำเภอลีจังหวัดลำพูนสี่ทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
เขาก็นั่งดื่มกินกันอยู่อะค่ะผู้ชายเสื้อสีชมพูอะค่ะ
คุณผู้ชมเมาไปกอดคอผู้ชายคนนึงที่อยู่ในกลุ่มแล้วเรียกว่านายก
เขาเป็นนายกเทศมนตรีนะคะ นายกก็ไม่พอใจ อ๋อ
เอาปืนพกสั้นออกมาจากกระเป๋าสะพายพยายามจะขึ้นลำกล้อง
แล้วยิงขึ้นฟ้าสามนัดตามที่คุณผู้ชมเห็นภาพแต่ปืนมันไม่ลั่น
กระชากหัวชายเสื้อสีชมพูอะ
แล้วถามว่ามึงมาจับหัวกูได้ยังไง อ่า

บอกให้ชายเสื้อสีชมพูกราบขอโทษ
กราบลงที่ตักเพื่อขอโทษ

ชกหน้าไปทีนึงแล้วลุกออกจากร้านไป
แล้วมันไม่จบยังไปส่งเสียงดังอยู่หน้าร้าน
แล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดหนึ่ง
คนต้องมาคอยห้ามมาลากให้กลับบ้าน
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นนายกอย่าทำแบบนี้
โอ้โหไหว้ทั้งไหว้ทั้งกราบนะฮะ
ล่าสุดทีมข่าวไปเจอค่ะไปคุยเลยค่ะ
นายวิเชียนวิชาเถินนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลศรีวิชัย
นายกวิเชียนบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้เหตุการณ์เนี่ยตามคลิปภาพในกล้องวงจรปิดเมื่อคืนนี้
ไม่ได้ตั้งใจจริงมันอารมณ์ชั่ววูบบวกกับความเมา

เลยไม่พอใจนายทวีชัยหรือในแปมอายุ
เป็นพนักงานของเทศบาลเอามือมาจับหัวเขา
แต่ขนาดแบบเอาปืนออกมามายิงมาอะไรมันก็เกินไปนะคะ

ดื่มเหล้าขาวมาจากที่อื่นก่อนด้วย
ช่วงสามทุ่มกว่าก็แวะไปดื่มกับกลุ่มของพนักงานเทศบาล

ก่อนกลับในแปมนั่งติดกันเมามาก
มากอดเอามือมาจับที่ไทยทอยเหมือนจะโดนหัวเขา

นายกวิเชียนบอกโมโหควักปืนออกมาจริง
แต่ไม่ได้ตั้งใจจะยิงในแปมหรือยิงใคร

ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไรกันจริงๆ แล้วก็เลยถามต่อไงคะว่าเอาแล้วนายกพกปืนทำไมอะพกปืนใส่กระเป๋าไปกินเหล้าเนี่ยนะ นายกวิเชียรบอกว่า
ไม่รู้เลยว่าปืนมาอยู่ในกระเป๋าได้ยังไง

เปิดกระเป๋าให้นักข่าวดู

ท่านบอกเนี่ยกระเป๋าตอนนี้มีแต่หนังสือธรรมะ

แปมเองก็ยอมรับว่าเมาจริง
ในแปมนะคะไม่คิดจะล่วงเกิน

ไอ้ที่แบบไปโอบคอ

ตั้งใจจะโอบกอดแสดงความนับถือ

จริงคนเมาความเมา

ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วแต่ก็ไม่ได้คิด
แปมนำกรวยดอกไม้

ปรับความเข้าใจกันเดี๋ยวดูบรรยากาศนิดนึงค่ะ

ขอขมากันไปแบบนี้ค่ะ ส่วนที่ร้านขายของที่เป็นจุดเกิดเหตุค่ะ ครับ
ตำรวจสพลีลงพื้นที่ไปนะคะเจ้าของร้านคือป้าพรป้าพรบอกว่าก่อนเกิดเหตุในแปมกับเพื่อนสองคน
ก็ลุกไปต้อนรับนายกวิเชียรกันนะพอเกิดเหตุ อยู่ในร้านได้ยินเสียงปืนดังแกรกๆอยู่สองสามครั้ง
นายกวิเชียรพูดขึ้นว่ามึงตบหัวกูได้ยังไงมึงจับหัวกูได้ยังไง พูดเป็นภาษาเหนือนะ
แล้วก็ชุลมุนกันเลยป้าพรบอกป้าพรเตือนว่าใจเย็นเป็นนายกนะอย่าทำแบบนี้
พอแยกย้ายนายกวิเชียนก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากร้านออกไปได้แป๊บเดียวเสียงปืนดังอีกนัดหนึ่งอะค่ะคาด
ว่าคงไปยิงปืนขึ้นฟ้าอีกก็คงจะเกิดจากความเมานะคะ
เธอเองก็เป็นเพื่อนสมัยประถมนะก็ไม่เคยเห็นพฤติกรรมของนายกวิเชียนเป็นแบบนี้มาก่อน
ส่วนในอำเภอลีค่ะก็บอกว่าเรื่องคดีความก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
ส่วนทางอำเภอเองก็จะมีการตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไรนะฮะ